ความคืบหน้าในกรณีของเครื่องบินสายการบินแอร์ฟรานซ์
ที่ต้องลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินเคนยานะคะ
ล่าสุดก็อย่างที่บอกค่ะตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยแล้ว

เที่ยวบินจากประเทศมอริเชียสมุ่งหน้าสู่ฝรั่งเศส
ทำให้กัปตันต้องลงจอดฉุกเฉินในสนามบินที่มอมบาซ่าของเคนยา
โดยนายเฟดริกบอกว่าจากการตรวจสอบ

ซึ่งภายในบรรจุกระดาษและนาฬิกาจับเวลาเท่านั้น
ไม่ได้เป็นอันตรายแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดระเบิดค่ะ
เที่ยวบินนี้มีผู้โดยสารเดินทางทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบเก้า คน

ซึ่งทั้งหมดก็ถูกอบพยพจากเครื่องทันทีที่เครื่องแล่นลงจอดนะคะ
มีรายงานบอกว่ามีเจ้าหน้าที่เรียกตัวผู้โดยสารจำนวนนึงไปซักถามด้วย
เนี่ยเขารายงานบอกว่าจำนวนผู้โดยสารที่ถูกเรียกตัวไปมีประมาณ หก คน ครับ

เครื่องบินสายการบินแอร์ฟรานซ์อย่างน้อยสองเที่ยวบินเนี่ย

ทำให้กัปตันตัดสินใจบินกลับทันที

แต่ก็ดีนะคะที่ไม่มีใครเป็นอะไร
แล้วก็ไม่ได้เกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นค่ะ